ชายคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ
เกิดการหึงหวงสาวที่สนิทกันเป็นคราวลูก

แล้วสุดท้ายจบชีวิตลงด้วยผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะ
เอามีดแทงหญิงสาวเสียชีวิตค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่นางสาวสุภาพรแก้วศรีดาหรือคุณเมย์อายุ สี่สิบ ปี
ถูกนายศรีทนเขื่อนเพชรอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเอามีดปลายแหลมจ้วงแทง
คือตอนแรกบาดเจ็บสาหัสก่อนนะคะ
เหตุเกิดตรงหน้าร้านยาดองในตำบลสรรปูเลยที่ดอยสะเก็ดเชียงใหม่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นคือเขาพยายามจะช่วย
แต่เธอเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปทางถนนท่ารั้วสรรกำแพง
เจ้าของร้านยาดองตรงนี้ค่ะเล่าบอกว่า
ตอนนั้นผู้เสียชีวิตมาจ่ายค่าข้าวที่ร้าน
แล้วก็โทรเรียกผู้ก่อเหตุมาหา
แล้วก็คุยอะไรกันไม่รู้ทะเลาะมีปากเสียงกัน
พบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยนัดเพื่อนผู้ชายอีกคนนึงมาด้วย
แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะเจ้าของร้านยาดองบอกอย่างนั้น
เพราะว่าปกติแล้วสองคนนี้ก็ทะเลาะกันเป็นประจำอยู่แล้ว
หลังจากนั้นผู้เสียชีวิตท้าทายค่ะ
แล้วก็ยกเก้าอี้จะฟาดผู้ก่อเหตุเธอก็เลยเข้าไปห้าม
แต่จังหวะนั้นผู้ก่อเหตุถือมีดอยู่

ก็เลยต้องรีบแจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยค่ะ
คิดว่าเหตุการณ์มันจะเกิดอย่างนี้เนาะตอนที่มันแต่งกันนะพี่บัตันหันพอพี่หันแล้วเก็บ
หันแกกำมีดเนาะแกก็ว่าโอ้ยโดนอย่าไปยามเนอะบอกว่าแตงแล้ว
ตำรวจจับได้แล้วค่ะคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยนะคะ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาตำรวจสพดอยสะเก็ด
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่เกิดเหตุค่ะ
เขาติดต่อขอมอบตัวเมื่อเช้านี้ค่ะ
แล้วนี่คือการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
เริ่มตั้งแต่ตอนที่นายศรีทนมีปากเสียงกับนางสาวสุภาพรที่โต๊ะหน้าร้านยาดอง
นายศรีทนอ้างว่าผู้ตายถูกผู้ตายด่าหยาบคาย
หลังจากที่โทรตามมาให้จ่ายค่าเครื่องดื่ม
ก็เลยบันดาลโทษะค่ะเอามีดปลายแหลมจากกระเป๋าคาดเอวออกมาขู่
แต่เอามีดออกมาแล้วผู้ตายยังด่าทอไม่เลิก

เขาก็เลยเอามีดในมือแทงนางสาวสุภาพร
หลังจากนั้นก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนี
เอามีดไปทิ้งไว้ที่ป่าข้างทาง
แล้วก็ประสานตำรวจเข้ามอบตัวในช่วงเช้าค่ะ
ทางภูมิกับสพดอยสะเก็ดบอกว่า
ตำรวจนะคะได้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุตามเส้นทางหลบหนี

ญาติประสานให้ตำรวจไปรับตัวผู้ต้องหาที่บ้านค่ะ
ก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนานะคะ
แล้วก็จากการตรวจสอบประวัติก็พบว่า
นายศรีทนนั้นเคยติดคุกในคดีฆ่าคนตายมาแล้วสองครั้งด้วยค่ะ